ครับ เดี๋ยวเราไปดูนะฮะ ว่า คุณสิริวัลมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ค่ะ กลุ่มผู้ ชุมนุมนะคะ กำลัง
คุ้มกันรุ้งนะคะเพื่อที่จะฝ่าแนวของตำรวจนะคะที่มีการตั้งแถวรับไว้ข้างหน้าค่ะ
เพื่อที่จะเดินทางเข้าไป บริเวณพระบรมหาราชวังนะคะ
บรรยากาศที่ด้านหน้าสารดีกาตอนนี้นะคะไม่

เพราะว่าทางแก่นำได้มีการประกาศอยู่ตลอดนะคะว่า
ไม่ให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมหรือผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ
เข้าไป สั่งการหรือว่าไปกำกับการนะคะ
มอบหมายให้กาดที่ได้รับหน้าที่ได้รับมอบหมายจากทางแก่นำ
ไปดูแลคุ้มกันแล้วก็จัดระเบียบ การเคลื่อนขบวนของการชุมนุมในครั้งนี้
เพียงกลุ่มเดียวเท่านั้นค่ะ
ตอนนี้นะคะที่เห็นแนวเห็นแนวข้างหน้านะคะก็จะมีกลุ่มที่เป็นกาดนักศึกษานะคะ
ของกลุ่มแนวร่วม ธรรมศาสตร์นะคะนั่งคุกเข่าอยู่ข้างหน้า
แล้วก็มีรุ้งไปยืนเจรจากับเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝุงชนค่ะที่ได้มีการจัดกำลังมา
เพื่อที่จะคุ้มกันเส้นทางไม่ให้ทาง มวลชนทางแก่นำลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ที่มีการวางกำลังแล้วก็มีการสั่งห้ามไว้ค่ะ
ส่วนชั้นหลังของแนวตำรวจที่เห็นข้างหน้านี้นะคะ
เท่าที่สังเกตดูตอนนี้นะคะก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งก็จะมีแถวของเจ้าหน้าที่ตำรวจยืน ประจำการอยู่ตรงแผงเหล็กค่ะ
แล้วก็อีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นรถเมย์ค่ะหลายคันนะคะเอามาปิดกั้นขวางถนนอยู่ค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังอยู่ระหว่างการเจรจานะคะ
รุ้งเป็นตัวแทนค่ะของทางกลุ่มแนวร่วมนะคะไปเจรจาเพื่อที่จะขอฝ่าวงล้อมของตำรวจไปเพื่อที่จะไปยื่นหนังสือแล้วก็พูดคุยเจรจาถึงข้อเรียกร้องของทางกลุ่มธรรมศาสตร์แนวร่วมสิบข้อที่มีการยืนยันในครั้งนี้นะคะว่าจะยื่น ถึงมือองคมนตรีให้ได้ค่ะ
ก็ยังมีความพยายามของทางตำรวจนะคะ เข้ามา สกัดไม่ให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุม ได้ ฝ่าวงเข้าไปนะคะ
แต่ตอนนี้ยังไม่มี นายตำรวจที่ดูแล เหตุการณ์ในครั้งนี้เข้ามา พูดคุยกับรุ้งแต่อย่างใดค่ะ
ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเข้ามาพูดคุยกับรุ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ต้องติดตามดูว่าจะสามารถเดินผ่านเข้าไปได้หรือไม่เพราะจะขอเป็นตัวแทนเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นค่ะ
ทีมกาดก็ยังคงคุ้มกันอยู่นะคะคุกเข่าทำแนวป้องกันให้กับรุ้งค่ะ
เสียงที่ได้ยินอยู่ข้างหลังนี้นะคะก็เป็นเสียงของนายอานนท์นำพาค่ะ
หรือทนายอานนท์นะคะก็พูดผ่านเครื่องขยายเสียงตลอดนะคะว่าขอให้ตัวแทนของทางกลุ่มธรรมศาสตร์แนวร่วมได้ผ่านเข้าไปเพื่อที่จะยื่นหนังสือนะคะ
เคลื่อนขบวนในครั้งนี้ก็ย้ำนะคะว่าไม่มีความรุนแรงไม่ใช้ความรุนแรงไม่มีการปะทะค่ะ
ทางกลุ่มจะเคลื่อนโดยวิธีสันติค่ะก็คืออย่างที่เห็นนี้นะคะว่ามีทางกาดคุ้มกันแถว อยู่ทั้งหมดสี่ชั้นค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะคะเป็นมุมของที่
ทางรุ้งได้มีการ เจรจา
นี่ครับท่านผู้ชมครับเป็นบรรยากาศล่าสุดณขณะนี้นะครับ ครับ
สรุปณขณะนี้ก็คือกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์
ต้องการยื่นหนังสือข้อเรียกร้องที่เขาได้เรียกร้องมาตลอดเนี่ย
ต้องการยื่นไปยังประธานองคมนตรี นะฮะ โดยขอให้ส่งตัวแทนมาก็ได้นะฮะ ครับ
แต่ท่าทีเนี่ยก็คือจะอยู่ตรงนี้ในการที่จะยื่นหนังสือนะครับ
ยืนยันว่าจะไม่มีการบุกลุกอะไรไปมากกว่านี้ค่ะนะฮะ
ตอนนี้ก็กำลังมีการเจรจากันอยู่นะครับกับทางเจ้าหน้าที่ที่ก็รึงกำลังอยู่นะฮะ
ใช่ครับ โดยมีตัวแทนการเจรจาก็คือคุณรุ้งปนัสยาเป็นตัวแทนผู้ชุมนุม
ยืนอยู่หน้าแถวเจรจากับเจ้าหน้าที่ อยู่หน้าสุดเลยนะคะ ครับ
คือถ้าย้อนไปแปดนาฬิกาสี่นาทีหลังจากที่ทางเวทีผู้ชุมนุมที่ท้องสนามหลวง
ได้ร้องเพลงชาติเสร็จนะฮะ ทางแกนนำก็นำมวลชนเคลื่อนขบวนนะครับ ครับ
บอกว่าจะส่งตัวแทนไปยื่นข้อเรียกร้องสิบข้อของเขานะครับ
จะไปอย่างสันติวิธีนะฮะ ตอนนี้กำลังเดินไปเพื่อจะไปยื่นหนังสือ
ว่าจะเจรจากันมีเจ้าหน้าที่เข้ามาแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ อืม
เดี๋ยวไปฟัง แล้วก็ไปดูบรรยากาศจากคุณสิริวัณรักษัตริย์อีกครั้งนะฮะ
ที่เห็นตรงนี้กำลังเป็นภาพของการเจรจานะคะ
รุ้งก็กำลังเจรจาอยู่นะคะถึง เจตนาในการเคลื่อน ขบวนในครั้งนี้นะคะ
เลื่อนไปเพื่อที่จะขอยื่นหนังสือกับองค์คมนตรี
จะประมาณ
อเข้าห้าสามเหรอโอเคโอเค โอเคโอเคครับครับครับครับ
บรรยากาศตอนนี้ก็กำลังตึงเครียดอยู่นะคะเพื่อว่าที่จะรอ
ว่าจะเปิดทางให้รุ้งนะคะเข้าไปหรือไม่
ก็พูดผ่านเครื่องขยายเสียงตลอดนะคะ เพื่อที่จะ กดดันทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะคะ
ว่าให้เปิดทางให้รุ้งได้เข้าไปยื่นหนังสือค่ะ
ไม่ถึงไม่นั่งหรอก
ตอนนี้นะครับทุกผู้ชมครับเป็นช่วงของการเจรจากันนะครับ
ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยบอกว่า จะให้นางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลหรือว่ารุ้ง
รุ้งปนัสยา เป็นตัวแทนในการที่จะไปยื่นหนังสือสิบข้อเรียกร้อง
ใช่ครับ ค่ะ กับทางท่านประธานองคมนตรี นะครับหรือจะมีผู้แทนมาก็ได้นะครับ
เจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็เสริมกำลังเข้ามานะครับ จากที่อยู่บริเวณด้านหน้าที่มีการกั้นรั้วตรงนี้ฮะ
ครับที่ด้านหลังเนี่ยก็จะมีกำลังเสริมเข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะครับ
หนึ่งในแกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุม ก็ได้ประกาศให้ผู้ชุมนุมเนี่ย
นั่งลงกลางถนน ถนนตรงท้องสนามหลวงเนี่ยฮะ ค่ะ
ซึ่งจะทอดยาวมุ่งหน้าไปยังพื้นที่ของ ธรรมเนียบองคมนตรี

นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งขณะนี้
ที่ที่รุ้งเขายืนอยู่ตรงประชิดรั้วเจ้าหน้าที่นะคุณผู้ชมในมือของรุ้งเองก็
จะมีซองสีน้ำตาลนะครับมีเอกสารหนังสือที่ที่เขาถือเอาไว้
แล้วก็ภาพที่เห็นเนี่ยมีตำรวจชั้นผู้ใหญ่เดินเข้ามาครับ
มาเป็นตัวแทนเจรจาเพราะว่ารุ้งต้องการจะเจรจา
คนที่มีอำนาจที่จะให้เขาเข้าไปได้ครับนะก็ไปคุยกันนะฮะ
ก็ยังไม่เป็นผลนะครับที่จะสามารถเข้าไปได้
แล้วก็มวลชนก็นั่งตรงนี้แหละครับนะฮะแนวหน้าที่อยู่ข้างหลังรุ้งเองเนี่ย
ก็จะมีกลุ่มแนวหน้าที่เป็นคนคอยป้องกัน ครับ เอาจะเอามือดันหลังรุ้งเอาไว้
นะฮะแล้วก็ลุงเองก็ยืนคุยกับทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนอยู่
นะครับก็เป็นผู้หญิงเป็นแกนนำเนี่ยแหละยืนคุยเลยครับค่ะนะฮะ
เป็นซองสิบข้อเรียกร้องนะครับ ที่เป็นเนื้อหาในการปราศัยเมื่อคืนนี้ด้วย ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็เป็นสิ่งที่เขาได้ประกาศมาตั้งแต่การชุมนุมในครั้งแรก
ก่อนจะมาถึงวันนี้ สิบเก้า กันยายนต่อเนื่องถึง ยี่สิบ กันยายนในวันนี้นะครับ ใช่ครับ
เนื้อหาส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องการปฏิรูปต่างนะฮะ
รวมทั้งการปฏิรูปสถาบันนะครับเท่ากับว่าณขณะนี้เราต้องรอฟังรอดูว่าการเจรจาระหว่างทางเจ้าหน้าที่ กับทางแกนนำผู้ชุมนุมเนี่ย
จะมีจุดร่วมตรงไหน ที่จะสามารถยื่นหนังสือต่อกันได้
หรือว่าทางผู้ชุมนุมที่บอกว่าจะส่งตัวแทนเข้าไปยื่นหนังสือ
ก็คือรุ้งปนัสยานะครับจะสามารถไปยื่นหนังสือ ได้ถึงตรงจุดไหนอย่างไร
นี่นะฮะ พื้นที่ท้องสนามหลวงนะครับ
หรือสุดท้ายจะได้แค่ตรงนี้แล้วจะมีตัวแทนที่ได้แจ้งไปเดินทางมารับหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ
เดี๋ยวต้องติดตามกัน ด้วยเพราะว่าทั้งสองฝ่ายก็มีการ์ดมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคุ้มกันความปลอดภัยอย่างหนาแน่น นะฮะ
คือแต่มันก็ต้องอยู่ที่สิ่งที่ทางมวลชนเขาจะพอใจหรือไม่พอใจอย่างไรด้วยใช่ไหมฮะ
เรื่องของการยื่นหนังสือว่า สามารถยื่นในรูปแบบไหนอย่างไหนนะ
ว่าทางผู้ชุมนุมเนี่ยเขาต้องการยื่นในรูปแบบไหนแบบไหนนะ
ความเคลื่อนไหวล่าสุดเข้ามาด้วยนะฮะ เดี๋ยวดูคุณสิริวัลอีกสักครั้งนะฮะ ใช่ครับ เชิญครับ ตอนนี้กำลังมีการเปิด
กำลังมีการเปิดแนวกั้นอยู่นะคะเพื่อที่ให้รุ้งเข้าไปค่ะ
ตอนนี้ รุ้งเข้าไปแล้วนะคะ พร้อมกับ การคุ้มกันของ ทีมกาดแล้วก็ของทางตำรวจค่ะ
ตอนนี้รุ้งกำลังเดินเข้าไปแล้วนะคะ
ให้ยื่นให้เขาเป็นไปเป็นตัวแทนยื่นหนังสือได้ค่ะ
ตอนนี้นะครับ หลังจากที่รุ้งเจรจากับตัวแทนตำรวจชั้นผู้ใหญ่
เสร็จปุ๊บนะฮะหันมาประกาศข่าวดีให้กับผู้ชุมนุมได้ฟังว่า
ได้รับอนุญาตให้เป็นตัวแทนฝ่าแนวกั้นไป
แล้วก็มีแก่นำอีกคนนึงเดินเข้าไป

สองท่านสองคนนะฮะครับนะฮะแล้วก็มีกาดจำนวนนึงเนี่ย
ประกบเข้าไปรวมทั้งสื่อมวลชนแล้วก็มีตำรวจอีก
จำนวนนึงเนี่ยประกบเข้าไปค่ะคือคือล้อมเลยแหละครับนะฮะ
แล้วก็เดินฝ่าแนวกั้นตรงนี้เข้าไปแล้วก็ไปอยู่อีกจุดหนึ่งตรงนู้นเลย
ใกล้ใกล้กับรถเมย์ที่จอดอยู่ ก็คือจะได้ ตัวแทนสองคนนะฮะ
ใช่ครับ ที่จะให้เข้าไปได้นะครับได้รับการอนุญาตจากทางเจ้าหน้าที่นะครับ
ในการเข้าไปด้านในนะครับเพื่อยื่นข้อเรียกร้อง
สิบข้อเรียกร้องนะครับตามที่แกนนำได้บอกเอาไว้นะครับ
ตอนนี้ก็เข้าไปแล้วนะฮะได้เข้าไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนมวลชนคนอื่นก็รออยู่ด้านนอก รวมทั้งแกนนำคนอื่นๆด้วยนะครับ ครับ
ที่เราเห็น ชัดเจนก็คือรุ้งปนัสยาแน่นอนนะครับ
กับตัวแทนอีกคนนึงนะฮะที่ได้เข้าไปด้านในนะครับ
ในการไปยื่นหนังสือข้อเรียกร้อง ไปยังท่านประธานองคมนตรี ค่ะ
นะฮะแต่ว่าเข้าไปด้านในแล้วจะได้ยื่นกับท่านประธานองคมนตรี
หรือว่าผู้แทนหรือว่าตัวแทนยังไงเนี่ย อันนี้ก็ต้องรอฟังกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ฮะ นี่เป็นภาพสองมุมนะครับทุกผู้ชมครับ ของพื้นที่ตรงนี้นะครับ
พื้นที่ท้องสนามหลวง อืม เป็นถนนตรงพื้นที่ตรงนี้ที่จะมุ่งไปยัง
ธรรมเนียบองค์คมนตรีหรือว่าราชดำเนินในฮะตรงนี้